เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
ขณะที่เขาไปนั่งบนเก้าอี้ที่เรียกว่าเป็นบันลังของประธานรัฐสภา

ห้องประชุมพระสุริยันถือว่าเป็นห้องประชุมสอสอของรัฐสภาแห่งใหม่
แล้วก็ท่าทางในการนั่งของเขาโอ๊ยมันนั่งสบายเกินไป
ท่าทางที่ไม่เหมาะสมพาดขากับพนัก
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
นายสรศักดิ์เพียรเวศ ออกมาสั่งการให้มีการตรวจสอบกรณีนี้
เพราะถือว่าเป็นกรณีที่ไม่เหมาะสมอย่างแท้จริง

คุณผู้ชมเห็นท่าชูเมลอนอยู่กลางห้องประชุมแบบนี้ค่ะ
ใช่นะครับก็มีคำถามว่าทหารคนดังกล่าวเป็นใคร
เข้ามาในห้องประชุมรัฐสภาใหม่ได้อย่างไร
ใครเป็นคนอนุญาตหรือผู้ติดตามของใครหรือไม่
และการถ่ายภาพดังกล่าวไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
เพราะรัฐสภาถือว่าเป็นองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติ
และบันลังประธานรัฐสภาเป็นที่นั่งสำหรับ
ทำหน้าที่ของผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติ
ซึ่งเป็นที่เคารพของสมาชิกในที่ประชุม
ไม่ควรที่บุคคลอื่นซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องจะขึ้นไปได้
จำเป็นต้องมีการตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าว
ขึ้นมานั่งบนนี้และเข้ามาในห้องได้อย่างไร
เหตุใดจึงทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัย
ก็บอกว่าผมยังไม่กล้านั่งตรงนี้เลย
เพราะว่าถือว่าเป็นเก้าอี้ใหม่ห้องใหม่รัฐสภาใหม่
เรื่องนี้นะครับคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
สั่งให้เลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดรสอบข้อเท็จจริงแล้ว

ที่นำนายทหารคนนี้เข้ามาภายในห้องนี้ด้วย

ไม่อนุญาตให้บุคคลใดเข้ามาในช่วงนี้นะครับ
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการแอบลักลอบเข้ามาหรือเปล่า
นายชวนระบุว่าได้เห็นภาพแล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริง

เจอแล้วนะว่าทหารนายนี้เป็นใครอย่างไร
ก็คุณดูสิภาพนี้นะฮะทหารนายนี้เนี่ย
เขาโพสต์แล้วก็เขาลงโลเคชั่นไว้ด้วยนะ
สุริยันรัฐสภาแห่งใหม่เกียรติกาย
เมลอนแห่งพระอาทิตย์เมรอนแห่งสุริยัน
โอ้โหแล้วก็ไปนั่งบนเก้าอี้
ซึ่งเป็นบันลังของประธานรัฐสภานะครับ
เรื่องนี้พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
รองโฆษกองทัพบกระบุนะครับว่า
ทหารคนดังกล่าวเป็นกำลังพลในสังกัดกองทัพบก

ซึ่งหน่วยงานได้เรียกมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวยอมรับผิดและเสียใจในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งผู้บังคับบัญชาได้ว่ากล่าวตักเตือน
พร้อมทั้งพิจารณาดำเนินการทางวินัยแล้วนะครับ
โอ้โหใครเห็นภาพนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมนะ